มีเหตุการณ์ประตูเหล็กรางเลื่อนล้มทับคนเสียชีวิตอีกแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าไปอยู่หลายเหตุการณ์
สาเหตุหลักก็คือประตูเหล็กมันอายุการใช้งานมากไป
มันเก่าแล้วรางไม่ได้มาตรฐาน

แล้วก็ผู้หญิงที่เขาไปดึงประตูรางเหล็กอายุหกสิบสอง
เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทก็คือเจ้าของบ้านนี่แหละ

ไม่ได้เปิดมานานมากแล้วก็มันก็เก่า
ล้มทับเลยค่ะตอนแรกในบาดเจ็บสาหัส

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ปั๊มหัวใจนางวันนาวสุมงคลพฤษอายุหกสิบสองปีค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าประตูเหล็กเนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ด้านตำรวจสพนางรองไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นรีสอร์ทอยู่บนถนนนางรองลำปลายมาตร

สูงสองเมตรวางอยู่ที่พื้น
แบบนี้ค่ะคือมันล้มมาแล้วนะคะ
มีรอยขูดของเหล็กที่พื้นปูนอยู่
จากการสอบถามเจ้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ระหว่างรอรถพยาบาลเขาก็บอกว่ามีพลเมืองดี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียกที่สำนักงานเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
ไปแจ้งว่ามีคนถูกประตูเหล็กล้มทับ
พอไปถึงเนี่ยชาวบ้านที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนั้นก็ช่วยกันนะคะ
ยกประตูเหล็กที่ล้มทับร่างนางวันนาอยู่
นางวันนาเนี่ยเขาเป็นข้าราชการครูเกษียณแล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้
แต่ตอนที่ไปช่วยเนี่ยคือไม่รู้ว่าประตูเหล็กนี้ล้มทับอยู่นานแค่ไหนแล้ว
เพราะว่าตอนไปเห็นก็คือมันทับอยู่แล้วอะ
แล้วนางวันนาก็อยู่บ้านคนเดียวด้วยค่ะ
คาดว่านางวันนาน่าจะมาเปิดประตู
แต่ว่าประตูนี้จากการตรวจสอบนะคะไม่แข็งแรง
เพราะเป็นเหล็กเส้นสองหุ่นคือมันไม่เพียงพอที่จะรับน้ำหนักประตูเหล็กที่ขนาดใหญ่แบบนี้
และการวางเหล็กเส้นก็ไม่ได้มาตรฐาน
คือเอานิ้วยกขึ้นมาจากพื้นได้เลยอะค่ะวางเหล็กเส้นอะ
แล้วก็เลื่อนประตูเนี่ยนะล้อของประตู ตกรางเหล็ก
คาดว่าตอนเลื่อนมันตกรางแล้วก็เลยล้มทับร่างนางวันนาจนเสียชีวิตนะคะ

เนี่ยมันเป็นเหล็กเส้นแล้วเอามือดึงขึ้นมาได้เลยแล้วมันเส้นบางเส้นเล็ก

คือมันเอาล้อประตูเหล็กไม่อยู่อะ
มันล้มตกลางลงมาค่ะ
ไม่ได้ใช้นานด้วยใช่ไหมไปโดนหน่อยหนึ่งก็คงจะพลิกทับลงมาเลย

พี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางปรานีคงพลปานอายุหกสิบสามปีบอกว่า
ประตูนี้ไม่เปิดมาหลายเดือนมากตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมาค่ะตอนนั้นน้ำท่วม
แล้วตัวพี่สาวก็มาช่วยงานน้องสาวที่รีสอร์ทแห่งนี้
แต่เมื่อวานกลับบ้านเช้านี้คนในบ้านก็ออกไปข้างนอกหมด
ทำให้น้องสาวอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้น้องสาวถึงมาเปิดประตูนี้
ซึ่งประตูนี้อยู่ด้านหลังรีสอร์ทแล้วก็ปิดมานานมากหลายเดือนแล้ว
ค่ะ ครับ ประตูไม่เคยเปิดเลยเหรอคะยาย ไม่ ปิดนานแล้วตั้งหลายเดือนแล้วเป็นปีกว่าแล้วนะไม่เคยปิด ไม่เคยเปิดเลื่อนเลยใช่ไหม

ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้พวกรางล้อประตูเหล็กพวกนี้เนี่ยมันต้องฝังไว้กับปูน
ค่ะอันนี้มันลอยขึ้นมา
คือถ้าฟังจากที่พี่สาวผู้ตายบอกเนี่ยเคยถูกน้ำท่วม
ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยมันจะทำให้ปูนเนี่ย
ตัวตัวเหล็กเนี่ยมันมันหลุดออกมาจากกันหรือเปล่า
แล้วก็ดินเดินอะไรพวกนี้มันฝังเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อย่างที่เราเตือนกันหลายครั้งนะประตูเหล็กลักษณะแบบนี้ต้องตรวจสอบ
โดยเฉพาะถ้าใช้มานานเนี่ยต้องดูเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงเวลาเปิดปิด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาแค่เอานิ้ว ใช่เขาเอานิ้วดึงขึ้นมาขึ้นมาได้เลย
มันไม่มีอะไรยึดเลยแล้วก็มันเส้นเล็กมากสำหรับขนาดของประตูเหล็กขนาดนี้

ตำรวจบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือมีแผลที่ศีรษะแล้วก็เลือดออกจากปากนะคะ
อวัยวะภายในบอบช้ำจากการถูกของหนักกระแทกกระทับลำตัว
เดี๋ยวต้องรอผลแพทย์ชนสูตรเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง